รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ
คือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับหกสิบนาทีของความเชื่อกับรายการ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
คุณพระดำเคยถูกผีอำไหม?
มีแต่ไปอำเขาหรือเปล่า
ไม่รู้ก็จะไปโดนที่ไหนผีไม่กล้าเอา

ได้ยินเวลาที่แบบพวกดาราเข้าไปตามกองถ่าย

เขาบอกว่าลักษณะนี้นะฮะเหมือนกับเราเนี่ยกำลังเคลิ้มเคลิ้ม หรือบางทีก็หลับไปแล้วพอเรา ก็นั่นไง
มันจะเหมือนกับมีอะไรนี่นะฮะมากดทับเราอยู่แล้วเราก็จะอึดอัดหายใจไม่ออกบางคนเนี่ยเห็นถึงขั้นที่ว่ามีดวง
อกตัวเองก็มี เอาอย่างนี้แต่มูเตรูของเราเนี่ย
วันนี้เรียกว่าเขาเป็นคนที่โดนผีอำจนชินพี่

ถึงขั้นมีคนทักว่าผีที่อำน่ะคือเพื่อนของนาง
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะไปฟังเรื่องราวของเธอกันเลยนะครับ
เชิญครับ สวัสดีครับ

คือทำไมถึงบอกตัวเองเป็นคนชอบถูกผีอำจนชิน
แล้วก็คุณเป็นคนมีเซนต์อะไรหรือเปล่า
จริงแล้วเหมือนกับว่าไอ้โดนผีอำแล้วเราตัวชาเนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าผีอำมันคืออะไร

แต่ว่าเหมือนกับว่าพอเราเริ่มเห็นครั้งแรกแล้วก็เห็นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นอะไรครั้งแรกหมายถึงเห็นวิญญาณ
วิญญาณใช่หรือแบบสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนกลับไปที่บ้านมีใครมีซิกเซนต์หรือสัมผัสที่หกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
แบบพ่อกับแม่ก็เคยเล่าว่าก็เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับตอนเด็กแม่ก็จะเห็นแบบเรื่องผีปอบชาวอีสานใช่ไหมคะ
ส่วนพี่ชายพี่ชายก็เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูจะเป็นคนที่โดนผีอำบ่อยมากแล้ว
แล้วพอตอนเราอยู่หอคนเดียวตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่ง
แม่ก็จะแบบเหมือนหนูเป็นบ้าร้องห่มร้องไห้ว่าหนูกลัวหนูก็จะร้องไห้

ที่จริงแล้วโดนผีอำเนี่ยมันก็โดนตั้งแต่เด็ก

ประมาณน่าจะปหก
แต่ที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองโดนเต็ม
ครั้งแรกแล้วก็มั่นใจในการโดนผีอำเนี่ย
จำได้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิต
มห้าช่วงที่เคยมีแฟนตั้งแต่แบบ
เขาเป็นเพื่อนตั้งแต่ห้องเดียวกันตั้งแต่มหนึ่ง

แล้วก็มามสี่มห้าเนี่ยหนูก็ย้ายโรงเรียนแล้ว

เขารถล้มก่อนรอบหนึ่ง

แสดงว่า ก่อน ที่แฟนหนูจะเสียชีวิตเดือน สองเดือนเอง

แต่ครั้งแรกเขาสวมหมวกกันน็อก

เขาก็แบบว่าไปดูหมออะไรอย่างนี้

ให้ไปทำบุญให้ไปแก้ชงซะอะไรอย่างนี้

เขาจะต้องใส่สร้อยพระอะไรของเขาสักอย่างเนี่ย

ชนกับเหมือนมันเป็นรถสี่ล้อ

หนูก็ไปตั้งแต่แบบหกโมงเช้า
ยันเกือบเที่ยงคืนเลยค่ะ

ก็ยังไม่ได้เจอว่าเขาจะมาไหม

หนูก็คิดว่าการที่อยู่ในโรงมันต้องเหม็นแน่เลยหนูจะแบบเดินรอบโรงแบบเขาจะเน่าไหม

กลิ่นยังไงได้กลิ่นออกมาจากโรงเหรอ กลิ่นศพอะค่ะ
กลิ่นศพมันจะไม่เหมือนกลิ่นสัตว์เน่า
แต่กลิ่นศพมันจะคือเป็นกลิ่นสัญลักษณ์ของศพคือหนูหนูจะจำกลิ่นนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เดินวนแล้วแบบต้องเน่าแน่เลยแต่หนูไม่คิดว่าเขาจะน่าเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างนี้
ก็คือจะไม่เจออะไรแต่พอวันวันเผาอะค่ะแม่แม่เขาบอกว่า
ตอนที่เพื่อนเขาค่ะโรงเรียนเขาจะมาร้องเพลงโรงเรียนเขาแบบมากลุ่มใหญ่มาก
เพราะเขาเรียนชายล้วนก็จะมาร้องเพลงให้วันเผาอะไรเงี้ยเพลงโรงเรียน
แล้วแม่เขาบอกว่าเขาเห็นลูกเขาลุกขึ้นมาจากโรง
เหมือนทำหน้างงว่า เพื่อนมาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนโผล่หน้าขึ้น มา ใช่ ว่ามา ทำอะไรกัน
ว่าทุกคนมาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขายังไม่รู้หรือเปล่าว่าเขาเสียอะไรอย่างเงี้ย
เทน้ำอบอย่างเงี้ยกลิ่นแรงมากค่ะแล้วหนูก็เห็นหน้าเขาแบบไม่เหมือนเลย

อยู่ไหนหนาวหรือเปล่าเขาเป็นคนขี้ป่วยอะไรอย่างนี้
จะหนาวไหมอะไรอย่างนี้หนูใส่บาททุกวันเลยค่ะ
ใส่บาทใส่แต่ของที่เขาชอบแล้วก็แบบสวดมนต์ให้อะไรให้
นั่งร้องเพลงให้ลูกฟังอะไรอย่างนี้

แสดงว่าหนูก็คิดถึงเขาตลอดเวลา
แต่จะไม่พูดว่าคิดถึงแต่แบบ แต่ในใจมันมันคิด
คิดอยู่ตลอด รูปก็ยังอยู่หัวเตียง
ใช่รูปเอาไว้แบบหัวนอนเลยอะไรอย่างนี้
จนในที่สุด ที่หนูรู้สึกว่าเขากลับมาหาหนู

ใช่ค่ะ ร้อยวันวันร้อยวันเราก็ไปทำบุญที่วัดอะไรเงี้ย

พอกลับมาตอนคืนหนูเล่นโทรศัพท์
แล้วก็ดูเวลาประมาณเที่ยงคืนยี่สิบสี่นาที

ก็อยากจะหลับไปแล้วแต่มันก็คิดนู่นคิดนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
สักพักก็จะได้ยินเสียงหมาหอนก่อนหมาข้างบ้าน
ปกติมันก็จะไม่หอนแล้วมันจะหอนแบบหอนแบบโหยหวนมาก
หอนหอนไอ้ใจเราก็คิดแบบ
ใครมาเดินหน้าบ้านหรือเปล่าหมามันถึงหอนอะไรอย่างเงี้ย
สักพักหมาหอนปุ๊บกลิ่นทูบมาประตูบ้านก็เปิดปั้ง
เหมือนในหนัง ประตูแบบ

ไม่ได้ฝันค่ะแม่ก็นอนอยู่ข้าง

คือคุณมั่นใจไหมว่าตอนนั้นว่าแฟนคุณ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่เขามาเล่นมาเล่นที่บ้านเนี่ย
เวลาแบบเหมือนกับมาเอาการบ้านมาให้ช่วยทำ
เขาก็จะเปิดแบบฮัลโหลแม่ครับอะไรอย่างนี้มาทักแม่
เราจะเปิดชอบเปิดมา พุ่งเข้าประตูห้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าประตูมันแบบปุ๊บอย่างนี้

พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บร้องไห้ร้องไห้จนหลับ

ทีนี้พอหลับจริงแล้วอ้าวตัวชา
พอตัวชาปุ๊บก็พยายามจะดิ้นออก
แล้วหนูมีความรู้สึกว่าเหมือนคนนั่งอยู่หัวเตียง

หนูคงแบบบ้าแน่หนูก็รู้สึกกลัวผีลึก

อ๋อเหรอ

คุณไม่ได้อยู่ในพวังของความฝันหรืออะไรใช่ไหม

ลืมจริงเห็นกันจะอย่างนี้เลย
เราโดนผีอำแต่เหมือนกับว่าอำมาหลับตา
แต่ในความรู้สึกมันกึ่งผีอ้ำกึ่งฝัน
เราก็ลืมตามาแต่หนูยังรู้สึกเตือนนะ
เพราะว่าตอนที่ดูนาฬิกาจากยี่สิบสี่นาที
ตอนนั้นมันก็แค่แบบ สามสิบสี่สิบนาที
แสดงว่าไม่กี่นาทีไม่ถึงสิบนาทีที่ผ่านไป
ใช่ค่ะแล้วก็พอลืมพอเหมือนลืมตาขึ้นมาก็เห็นเขา
แล้วเหมือนกับหนูจำได้ว่าเขาใส่กางเกงบ็อกเซอร์สีฟ้า
วันที่เขาเสียชีวิตเขาใส่ตัวนั้นตัวเดียว
กับเสื้อที่เขาชอบใส่เสื้อที่เขาใส่วันเสีย

หนูก็แบบงงมากว่าทำไมอยู่มา

หนูก็บอกว่าหายไปไหนมาทำไมถึงไม่มาหา

แสดงว่าคืนแรกที่โดนอำหนูมั่นใจแล้วเป็นแฟนหนูนั่นแหละมาอำหนู

ขยับไม่ได้ค่ะแต่เราลืมตาแล้วเรารู้สึกได้
แล้วก็ถามเขาว่าทำไมไม่มาหาเลย

หนูก็บอกว่าไปไหนมาเป็นยังไงบ้างหนาวไหม

แล้วเขาก็บอกว่าเข้มแข็งนะอย่าร้องไห้เยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้ว

แล้วหนูก็จะถามว่าแล้วไปอยู่กับใคร

แล้วทีนี้ก็ รอจนกว่ามันจะดิ้นออกมาได้
ก็เลยลุกขึ้นมาอีกทีนึงก็ปลุกแม่อีกทีแม่บอก

บอกว่าไม่ต้องคิดมากลูกนิดคงมาหาแหละอะไรอย่างนี้
แม่ก็เข้าใจแล้วทีนี้ก็หลับหลับต่อ
หลังจากนั้นเขามีมาหาอีกไหม
ผ่านไปแบบ เกือบปี
มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่หนูมั่นใจว่าน่าจะเป็นเขา
ก่อนวันครบรอบจะปีหนึ่ง
เหมือนกับว่าเราจะต้องไปทำบุญให้เขาอยู่แล้ว เหมือน

พอหลับเราก็จะเป็นคนเล่นโทรศัพท์อยู่แล้ว
เราจะดูเพราะว่าเหมือนรอฝันอะ
เหมือนเรารอฝันเรารออยากเราอยากฝันเห็นเขา

หลังจากครบร้อยวันใจหนูก็รอที่จะเจอเขาตลอด

เขาบอกให้เอารูปมาไว้ใต้หมอนจะฝันถึง

วันนั้นก็เลยแบบเล่นโทรศัพท์เสร็จก็วาง
สรุปคือตัวชาแล้วหนูก็แบบพยายามลืมตาแล้วมันลืมได้
หนูก็ลืมขึ้นมาแต่หนูนอนตรงเนี้ยนอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ

กลัวไม่ใช่แล้วมือหนูก็ไปอย่างนี้
เหมือนว่าเขาเอาเรามาจับกัน

เหมือนว่ากอดคอค่ะ

ซึ่งปกติหนูทำท่านั้นกับเขาไหม ไม่นะคะ

แล้วเขาก็เอามือเรามาเหมือนเดิม

แล้วมันสักพักเลยค่ะ

เห็นบอกว่าตัวตัวของของไข่มุกเองเนี่ยนะฮะ

ใช่จริงเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยู่ข้าง

เขาจะเป็นคนที่ชอบ ไปด้วย

แต่ก่อนเขาจะแบบไปด้วยชอบไปดูชอบฟังเพลง
เวลาหนูจะร้องเพลงก็ จะไหว้

แต่เห็นบอกว่าพอหลังจากที่คุณนิกเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับ
ตัวไข่มุกเองไม่เคยประสบความสำเร็จทางด้านความรักอีกเลย

ก็จะเป็นแบบแป๊บเดียว

ได้ยินข่าวมาว่าไปคบผู้ชายคนหนึ่ง

ก็เป็นเป็นแบบเป็นสาวอะไร

ไม่รู้ว่าเป็นสาวหรือว่าเขาได้ทั้งหญิงทั้งชายอะไรอย่างนี้
เกี่ยวไหมอาจจะเป็นเพราะว่านิกเนี่ยเขายังไม่อยากให้คุณเนี่ยไปเจอคนใหม่
ก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จทางด้านความรัก

คนแรกอะเชื่อเพราะว่ามันในระยะในหนึ่งปีที่เขาเพิ่งเสีย อะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่พอมาเป็นคนนี้ ไม่คิดว่าเขาจะมาตามไงเพราะว่าก็ไม่เห็นเลย
หายไปแล้ว เป็นไปได้ไหมที่เขามา จับเรากอดคอนั่นน่ะคือเขามาหลอกลาแล้วไปแล้ว หายไป แล้ว ใช่
อาจจะใช่ค่ะเหมือนกับว่าเหมือนกับยายก็บอกอีกทีนึงว่าเขาบอกว่าเขาจะไปแล้วนะ
เขาจะไปอยู่ที่สูงที่สูงก็คือภูเขาไปอยู่กับพระอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่หลังจากนั้นเห็นบอกว่าเพราะแฟนเก่าคือคุณนิกเนี่ยแหละนะฮะ
ทำให้ไข่มุกเองเนี่ยอยากไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับด้วยการเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิกู้ภัย
ใช่ เพราะว่าตอนที่เราไปเรานั่งรถไปเนี่ยในที่เกิดเหตุเนี่ย ทำไมฮะ
อ๋อคือตอนนั้นที่เกิดเหตุอะนะ ไปค่ะเราไปแล้วคือป๊าป๊าป๊าป๊าของเขาก็โทรมาบอกว่า
นิกโดนรถชนนะเสียค่าที่เลยให้เราไปดูอะไรเงี้ยเราก็ไปในในระหว่างที่เรานั่งรถ
เราคิดในใจว่าไปเนี่ยปลุกตื่นแน่นอน ปลุกตื่นแน่นอนคือหวังอะร้องไห้ไปด้วย อืม
แล้วก็นึกไปด้วยว่าไปแล้วต้องปลุกมันตื่นปลุกมันตื่นแต่พอไปถึงแล้วแบบก็ในสภาพที่แบบ
นอนจมกองเลือดแล้วนี่ก็เพื่อนนั่นก็แฟนอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าพี่ๆอาสาเนี่ยเขาปฏิบัติยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่า ไปถึงแล้วอะแต่ช่วยอะไรไม่ได้เลยแล้วมันแบบมันเสียใจมากว่าแบบ
ทำไมเราช่วยอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จุดเริ่มต้นของการอยากทำกู้ภัย
แล้วพอแบบผ่านไปสักแบบเกือบปีเนี่ยเราเห็นเพื่อนที่เรียนเรียนด้วยกันนะคะเขาก็ทำอาสากู้ภัย
แล้วก็ทักไปถามเขาแล้วว่าเราอยากทำอะจะทำยังไงเขาก็บอกว่าต้องไปอบรม
แล้วก็ต้องแบบต้องผ่านหลายขั้นตอนแล้วก็เลยแบบจะไปกับใครไม่มีใครพาไป
จนปีหนึ่งค่ะไปร้องเพลงแล้วก็แบบเจอนักร้องลูกทุ่งอะไรอย่างนี้ทั่วไป
แล้วก็เหมือนกับถ่ายรูปแล้วแลกไอจีกันเราก็จะไปส่อง ก็คือเห็นว่าเขาทำกู้ภัยค่ะอืม
ก็เลยถามเขาว่าทำยังไงเนี่ยเขาก็เลยพาไปพาไปลองดูก่อน
ก็พาไปดูวันนั้นคือ เหตุแรกคือเหมือนยิงกันวัยรุ่นยิงกันเงี้ย
เราไปเราก็จะแบบไปถือกระเป๋ายาให้เพราะเรายังทำไม่เป็น
แล้วก็เห็นแบบโหเลือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้ว่าแบบ เขาแบบทำแผลกันแบบน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ย
พอหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้กลับอุดรว่าเขาอุดรเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลย บอกว่าหนูลองไปทำได้ไหมหนูอยากทำอะไรเงี้ยเขาก็เลยพามา
ก็แบบหาชุดมาให้ใส่แล้วก็นั่งถามพี่ในมูลนิธิสว่างเมธาธรรมสถานอุดรค่ะ
ก็คือถามว่าเขาทำยังไงกันเนี่ยพี่เขาก็บอกว่าประถมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ทำอย่างนี้ปุ๊บ ไม่กลัวบ้างเลยหรือว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่สื่อสารกับผีได้แล้วหรืออะไรยังไง
กลัวแต่พอมาทำกู้ภัยอะมันทำให้ความกลัวลดลงเพราะว่าที่ผ่านมาก็เพื่อนเสียชีวิตมาเยอะมาก
มีทั้งแบบโมไซค์ก็แบบตั้งกี่คนแล้วสี่ห้าคนมีโดนยิงด้วยมีป่วยเสียชีวิต
เรียกว่าชีวิตคุณก็เจอเพื่อนที่เสียชีวิตไปเยอะนะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่ก่อนที่เพื่อนจะเสียหนูจะแบบอยู่หนูก็ไปฝันถึงเขาเฉยเลย
คนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็ไปฝันเห็นเขาแล้วพอมาอีกวันอ้าวทำไมเขาเขาเสียแล้ว
หนูก็เอ้า แล้วเพิ่งฝันเห็นเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำไมมันบังเอิญจัง
อย่างนี้แสดงว่าคุณมีคนมีเซนต์มากฝันเห็นใครคนนั้นตาย
เพราะจริงแล้วการที่ทางคุณไข่มุกไปเป็นกู้ภัย
เรียกว่าเป็นการเปิดมุมมองนะฮะของการที่ถูกผีอำเพิ่มขึ้น
หลังจากนั้นเนี่ยโดนแบบนับไม่ถ้วน
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มู
อย่างที่บอกกันครับว่าถ้าสมมุติเราโดนผีอำบ่อย

แต่ก็อยู่ดีเป็นอาสาสมัครกู้ภัยด้วย
ต้องทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายตลอดเวลา
โอเคล่ะมันได้ช่วยคนแต่ไม่รู้จะ ช่วยตัวเองยังไง ค่ะ

ค่ะเริ่มจากพอแฟนเราเสียเนี่ยเราก็ไม่ได้เจออะไร

ไม่เจอเลยค่ะแต่ก็จะมีฝันบ้างอำบ้างแต่
แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจก็คิดว่าเพราะว่ามันนานทีมาอำอะไรอย่างนี้
แล้วพอมาเป็นศพแรกก็ยังยัง
หมายถึงว่าหนูไปอาสาสมัคร เจอศพแรกที่ตัวเองไปทำอาสาสมัคร ใช่ค่ะ

เป็นศพผู้ชายค่ะรถล้มมอเตอร์ไซค์รถล้มแล้วก็แบบเสียชีวิตคาที่อะไรอย่างเงี้ย
ศพนั้นไปทำงานอาสาสมัครวันแรกได้เห็นอะไรบ้างไหม
เห็นครอบครัวเขาร้องไห้ ร้องห่มใช่แค่นั้น

แต่ไม่เห็นวิญญาณตามอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอมาเป็นศพที่สองเนี่ย มันพีคตรงที่ว่าก่อนที่เราจะมาศพที่สองอะ
เราเคยฝันเห็นภาพเหตุการณ์ที่เรามาเก็บศพที่ซองนี้แล้ว

ฝันว่าฝันว่าเราไปกู้ภัยแล้วเราก็แบบไปเก็บศพผู้หญิง
แล้วเราก็เดินวนอยู่ตรงศพพอศพเอาศพมาวางตรงเนี้ย
เราก็เป็นคนที่ผูกผ้าขาว แล้วก็เป็นคนล้างเลือดตรงที่อยู่ตรงพื้น
พอเราแล้วเราก็ตื่นแล้วเราก็ฝันเห็นแค่แบบเราผูกผ้าขาว

พอหลังจากเก็บศพแรกช่วงเมษาค่ะพอกลับมาก็ประมาณกันยาสิงหา

ไปอีกทีคือตุลาหนูก็ตื่นมาเล่าให้แม่ฟังว่า

ฝันแบบนี้แต่ยังไม่ได้ไปกู้ภัยอีกเลยนะ

แต่พอพอช่วงตุลาเนี่ยไปแล้วไปเห็น
มันวันนั้นมันมีสามเหตุมีขึ้นอืดจมน้ำ
แล้วก็วสี่สิบก็คืออุบัติเหตุทางรถยนต์

ก็เป็นเป็นรถที่เขาชนกับที่กั้นถนนแข็งอะค่ะ
ก็คือผ่าเข้าไปแบบตรงกลางรถแต่ฝั่งโดนด้านผู้หญิงก็คือตัดตรงนี้ค่ะ

แล้วก็สภาพที่หนูเดินไปดูในรถก็คือ
แล้วหนูก็เป็นคนที่แบบต้องไปถ่ายรูปเก็บงานเยอะ

หนูก็เลยต้องไปถ่ายรูปแล้วก็ ย้ายศพมาตรงผ้าขาว
ก่อนที่จะเอาขึ้นไปข้างบนเพราะว่า มันเป็น เขาช่วยกันค่ะเอามาลงผ้าขาวก่อนใช่เป็น คนแบบลองมือ ตรงนั้นที่แบบตอนย้ายนี่ย้ายยังไง คุณด้วยไหม อืมอืม
เพราะฉะนั้นมือตอนนั้นคุณต้องใส่ถุงมือแล้วก็ลองเขาไว้ ต้องใส่ถุงมือพอวางปุ๊บ
เดินตามหาขาค่ะหาขาไม่เจอหาขวาขาขวาหายไปไหนก็ไม่รู้
ช่วงนั้นไปประมาณตีสองถึงตีสามค่ะแล้วก็มันเป็นนี่คือถนนแล้วข้างล่างมันเหมือนกับว่า
พื้นต่างระดับอะค่ะเขาก็รถก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องขนขึ้นไป
พอไปวางอยู่ตรงข้างถนนปุ๊บ จังหวะที่ผูกผ้าขาวแล้วแบบแล้วแบบเฮ้ย
ตอนนั้นคือใจเต้นแรงมากแบบกลับไปนี่ต้องต้องต้องแบบเห็นผีแน่เลยว่ะอะไรเงี้ยคือแบบแต่
แสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นคือเคสที่สองที่หนูไปทำกู้ภัย ใช่

คือตรงนั้นน่ะรู้อีกทีชาวบ้านบอกว่า
มันเป็นบ้านของคนที่เคยผูกคอตายอีก

ใช่ค่ะมันยิ่งแบบซับซ้อนใช่หาย

เป็นพระทำไมถึงรู้ว่าเป็นพระคือเห็นเขาเลย
เห็นเป็นพระเหลือง เป็นยังไงฮะเหตุการณ์
เหมือนกับว่าโดนผีอำแล้วหนูแบบเฮ้ยทำไมเห็นพระ
แล้วหนูก็พยายามจะดิ้นออกมาพยายามที่จะมา
แต่ตอนนั้นหนูไม่ได้ไล่ไม่ได้สวดมนต์อะไรอย่างนี้
พยายามจะออกมาแล้วหนูก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับหนูเลย

เขาก็ไปให้เห็นเหตุการณ์แบบคนโดนฆ่า
คนโดนฆ่าเหมือนกับว่าเขาไปขโมยของ
แล้วเขาก็โดนทำร้ายแล้วเขาก็มาเป็นพระ
แล้วพระอาจโดนฆ่าโดนทุบหัวอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะให้
เห็นเหตุการณ์แบบคนฆ่ากันเต็มไปหมดเลย

มือแล้วมาทำให้เราเห็นว่าเขาถูกฆ่ายังไง

หรือว่าเป็นคนเป็นคนนั้นก่อนที่จะเป็นพระอะไรอย่างนี้

หาคำตอบได้ไหมครับว่าพระรูปนั้นมาทำไม

จนถึงวันนี้ใช่ก็เลยตื่นไปใส่บาท
นี่คือเหตุการณ์แรกที่แบบ โดนผีอำแบบหนัก
หนักแล้วแล้วพอหลังจากเหตุการณ์เนี้ยมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่หนูโดนอำ
คือหนูไปร้องเพลงที่ผาแต้มมันเป็นปีใหม่

คือหนูขึ้นแบบห้าห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
หนูก็นอนในรถ โดนผีอำในรถตู้
คือผู้จัดการจะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วหนูก็นอนหลับปุ๊บ
พอหลับปุ๊บปุ๊บหนูก็เหมือนแบบอยู่ในในพื้นดินที่มันแห้ง

แล้วก็เดินวิญญาณแบบไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณหรือเปล่า
เห็นเป็นแบบคนเดินไปเดินมาทั้งแบบผูกผ้าผูกผ้าขาวม้า
แล้วหนูก็คิดว่าในใจตอนนั้นอะหนูคิดว่าผีเพราะเขาอะหน้าตาไม่เหมือนคนแบบหน้าค้ำๆทุกคนจะดูค้ำๆหน้ามืดๆอย่างเงี้ยหน้าตาไม่สดใส
ผีแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะออกจะออกจะออกแล้วหนูก็ดิ้นออกมาได้หนูก็เล่าให้ผู้จัดการฟังว่าเนี่ยหนูเห็นแบบนี้

เหมือนกับก็คิดว่าแบบ หนูเป็นบ่อยด้วยแหละฮื้อเนี่ยเขาก็เลยแบบชินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพอตื่นขึ้นมาก็เล่าให้ฟังแต่พอหลังจากที่เราร้องเพลงปุ๊บ
เขาดาวน์แล้ววันนั้นเป็นวันปีใหม่ค่ะ ตอนนั้นอยู่ที่อุบลนะ
เรากลับเสร็จงานเนี่ยตีสอง ก็อาบน้ำเสร็จก็ตีสาม
พอมานอนปุ๊บหนูก็เห็นที่เดิม

เขาเดินวนหนูแล้วเขาก็แบบพร้อมเสียงกันแบบ
ทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อย

พอหนูดิ้นตื่นเข้ามาหนูก็แบบบอกพี่โด่งค่ะผู้จัดการบอก
มานอนเป็นเพื่อนหนูหน่อยแต่มันเป็นเตียงแยก
นอนเป็นเพื่อนหนูหน่อยแล้วแบบให้หนูหลับก่อนนะพี่ค่อยนอนอะไรอย่างนี้
กลัวมากร้องไห้แล้วแบบมันน่ากลัวมากแบบ

แบบ รู้ได้ไงว่าต้องไปทำบุญพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย

หมายถึงไม่ใช่เสียงคนคนเดียวด้วยเสียงคนหมู่มาก
พร้อมเสียงกันเลยว่าทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อย
ใช่ค่ะพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยหนูก็ได้ไปขุดศพและญาติ
ไปขุดหลายศพมากเลยค่ะหนู หนูไม่รู้ว่า ขุดศพน่าจะก่อน
แต่ตอนขุดศพมาใหม่ยังไม่ได้เห็นว่า เขามาหาหรืออะไรอย่างเงี้ย เขามาหา
แต่หนูเอามาปนกันว่าที่เยอะน่ะเขาเป็นพวกศพไร้ญาติที่เราไปขุดหรือเปล่า
แล้วเรายังไม่ได้ทำบุญให้เขาเหมือนแค่เอาเขาขึ้นมาเฉย
แต่ว่าทำบุญก็แบบเอาเงินใส่แบบอาบน้ำเหมือนแบบเผาอะค่ะก็ทำแล้ว
แต่เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าวิญญาณจะตามไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นวิญญาณของคนที่นั่น
แต่วันที่ไปขุดศพอะค่ะมันมีเหตุการณ์หนึ่งคือแบบ
มีคนที่ไปขุดศพด้วยกันเขาเสียชีวิต
วันนั้นขากลับคือวันนั้นอะเขาชื่ออะไรหนูจำไม่ได้
หนูไม่รู้จักเขาเป็นวัยรุ่นนี่แหละ วันที่ไปไป ไปขุดศพไร้ญาติ
ไปล้างป่าช้าเนี่ยนะ ใช่แล้วหนูก็งงว่า
หนูที่มันกว้างมากทำไมหนูเจอคนนี้บ่อยจัง
ทำไมเดินมาเอ้าเดินมาตรงนี้ก็เจอคนนี้อีกแล้วเดินมาตรงนี้ก็เจออีกแล้ว
เราเกือบเรากลับเป็นคนที่ยื่นผ้าขาวให้เขา
พอวันที่เรารู้ว่ามีอาสาเสียชีวิตหลังจากแบบกลับออกมาค่ะ
ยังไม่ถึงไหนเลยออกมายังไม่ไกลมาก
แต่พอมาเห็นเลือดบอกอ้าว คุณยืนผ้าขาวให้อยู่เลยเนี่ยแล้วทำไมถึงเป็นคนนี้ที่เสียแล้วหนูก็แบบ ทำไมถึง ไปเห็นเขา

แล้วทำไมถึงต้องเป็นคนไปยื่นผ้าขาวให้เขา
เคยไปเช็คไหมว่าตัวเองมีองค์อะไรมีมีอะไรอยู่ข้างในไหมไม่
ไม่เคยเช็คค่ะแต่เหมือนแบบมีคนเคยบอกว่าหนูมีองค์แต่หนูก็ไม่รู้ว่า
กำลังจะถามว่าเออแบบเหมือนแบบไม่แปลกใจบ้างเหรอว่าทำไมชีวิตคุณฝันถึงคนถึงใครคนนั้นก็ตาย

อย่างนี้คุณเดินวนไปเจอคนนี้คุณไปยื่นครับไปไหนก็เจอเขาก็ตาย

งงค่ะที่เราฝันเห็นเพื่อนก่อนที่จะเพื่อนจะตายนั่นคือปกติเราใช้ชีวิตเราไม่ได้คุยกับเพื่อนคนนี้เลย
อยู่ไปฝันถึงเพื่อนคนนี้ซึ่งไม่คุยกันนานมากแล้ว
คือทั้งอาทิตย์เลยเมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะช่วงช่วงสองเดือนที่แล้ว ห้าวันติดเลยค่ะ
วันแรกก็คือรู้แล้วว่าอำไล่ได้
เห็นหน้าเขาไหม ไม่เห็นค่ะ
นี่ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นแต่แบบแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิง ไม่เห็นวัน อืม
แรกมามากวนแต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้ เขากวนยังไง
เหมือนกับไม้เห็นแล้วก็ไม่ให้เราลุกไปไหน
พอวันที่สองปุ๊บ ก็เป็นก็เป็นผู้ชายผู้ชายผู้หญิงด้วยกันที่แบบมาเดินวนอยู่ในห้อง

ใช่คอนโดแล้วหนูก็แบบไล่ก็ไม่ไป สวดมนต์ก็ไม่ไปอันนี้ยังไม่ได้ด่านะคะ
ก็ไม่ไปพอมาเป็นวันที่วันที่สี่เป็นผู้หญิง
หนูอะจะนอนหนูชอบนอนริมซ้ายของที่นอนนี้แล้วแมวก็จะอยู่แถวนี้แหละค่ะ
แล้วคือตรงนี้คือตู้กระจกมันเป็นแบบตู้โต๊ะเครื่องแป้งเป็นกระจก
พอโดนหนูนอนแบบขาไขว้อย่างเงี้ยแล้วทีนี้โดนอำปุ๊บหนูก็พยายามจะลืมตาดูในกระจก
แบบรำคาญแล้วอะมันไม่ได้นอนมันรู้สึกว่าเหนื่อยเวลาเราโดนผีอำหรือเราฝัน

ใช่พอลืมตาขึ้นมาแล้วแบบพยายามลืมแต่มันกลายเป็นว่าเห็นผู้หญิงแบบผมประมาณแบบเนี้ย
ตัวดำดำแล้วเขาบอกว่าไปเลยนะ ไม่งั้นจะด่านะจะแช่งนะ
เป็นผีแล้วยังจะมาทำบาปหลอกคนอีกเหรอ
อะไรหนูก็ด่าสารพัดที่หนูจะบอก
สักพักมันก็แบบเหมือนแบบเจ็บตรงเนี้ย
เจ็บแล้วก็แบบบีบคอหนู

หนูหายใจแรงมากหนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยมากแบบ

จนหนูแบบออกไปนะออกไป

หนูก็เลยแบบอยู่นิ่งเลย

แต่นานมากกว่าจะหายกว่าจะหลุดอะไรอย่าง
แต่เห็นบอกว่าท่องคาถาเขาด่ากลับด้วยเหรอ?

วันที่ห้าแล้วปุ๊บคืนวันที่ห้าเนี่ยคือเช้าอะจะไปงานบวช
ของของพี่เกรทวรินทรนะคะ
พอกลางคืนเนี่ยก็เห็นอีกแล้ว
เห็นว่าเขาตัด skinhead แล้วเขานั่งกอดเข่าอยู่ ผู้ชายค่ะแล้วเขาก็นั่ง ใช่ ผู้หญิงผู้ชาย เมื่อคืนที่เราเห็นผู้หญิง อันนี้เป็นผู้ชายแต่อันนี้สองคนนี้เขาเดินรอบเตียงสองตัวนี้เขาเดินรอบเตียงหนูอยู่แล้ว คือทั้งคู่เข้ามาเป็นคู่ คืนที่สาม ใช่แต่อันนี้ไม่มีผู้หญิงเข้ามา
ผู้ชายคนเดียวแล้วทีนี้หนูก็ไล่ก็ไม่ไปก็ยัง
หนูสวดคาถาที่ตาเคยให้อะค่ะแบบกะคะงะกะคะงะอะไรอย่างนี้
พระสยามวินโทพระโลอิติหนูก็ท่องท่องแล้วหนูแบบ
ทำไมท่องไม่ถูกวะท่องผิดท่องถูกแล้วสักพักหนูก็ได้ยินเสียงตะ
ตะโกนด่าว่ามึงอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาด่าว่าอะไร
แต่เหมือนแบบ หนูก็เลยบอกมึงด่ากูเหรอสวดมนต์อะหนูก็เลยแบบ
หนูก็เลยมองเป็นเรื่องตลกแล้วว่าเอางี้ใช่ไหมหนูก็ยิ่งสวดดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น
ก็ยังไม่หาย ใช่หนูก็เลยแบบหนูก็เลยแบบรอสักพัก มันไม่กลัว
ก็ไม่ยอมไปแต่ยังหนูยังเห็นว่าเขายังนั่งอยู่หนูก็เลยบอกอะไหนๆก็มาแล้วอะหวยออกอะไร
ถามเลยเหรอหวยออกอะไร หวยออกอะไรอะไหนก็มาแล้ว
กลับกลายเป็นว่าไม่พูดแล้วก็ไปเลย พอถามหาหวย ไปเลย ไปกวนประสาทมันไง
สรุปไหนก็มาแล้วอย่าเสียเวลาเวลาเหมือนหนุ่มกัญชัยไงเธอ นี่ผม
หายไปเลย ขอย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้ที่บอกว่าคุณตาให้คาถาคาถาอะไร
เหมือนกันสิ่งไม่ดีอะค่ะ ช่วยท่องให้ฟังหน่อยได้ไหม
มันเป็นแบบพระสยามินโทวโรอิติพุทธังสังมิอิติอรหัง สหัตตยังวลีพุทโธนะโมพุทธายะให้ท่องสามรอบ

ผีบอกด้วยว่ากูไม่กลัวมึง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ไม่รู้มึงมึงอะไรสักอย่างได้ยินไม่ชัด
แต่ทุกครั้งที่หนูผีอำถ้าวันนี้หนูบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ไปวัดกัน
โดนแล้วคืนนั้นอะโดนแล้วถ้ารู้ว่าเราจะไปวัดหรือจะทำบุญเงี้ยจะมา

แต่ว่าแม่เพื่อนบอกว่าเป็นคนขี้สงสารหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ถ้าเป็นคนขี้สงสารเขาก็จะมาหา ได้ง่าย
จริงหนูเป็นคนขี้สงสารแล้วลึกเป็นคนกลัวแต่แบบทำเป็นไม่กลัว

ใช่หลังจากที่หนูโดนผีอำหนูก็แบบบอกแม่แม่ก็บอกตาค่ะ
เขาให้คาถาเกี่ยวกับทาเวสุวรรณซึ่งถ้าเราท่องอันเนี้ย
ผีจะรู้ว่าเรารู้จักแล้วผีก็จะกลัวองค์องค์เทพนี้ที่สุด
หนูก็มันเป็นคำว่าอวจนะอวจนะท่องวนไปอวจนะอวจนะอย่างเงี้ย
มันก็จะ รู้แล้วว่า มันก็จะรู้แล้วว่าเรารู้จักนะอ วัจนะอวัจนะ
แต่พอพอหนูหลังมาหนูอะหนูเห็นหนูก็จะอวจนะ
เขาก็จะทำอะไรไม่ได้เราก็แค่ตัวชาเราก็จะไม่เห็นอะไร
แล้วหนูก็ต้องใส่พระนอนนะคะเป็นพระที่ได้มาจากพี่ที่ทำกู้ภัยเหมือนกันมันเป็น
มันเป็นหูยันกันผีเล็กที่เขาปลุกเสกอะไรมาแล้วไงเขาให้เราไง
อยู่ก็ให้หนูก็งงมากว่าทำไมให้หนู
พี่ถามอย่างนี้ได้ไหมเคยคิดไหมว่าไอ้การที่บอกผีอำผีอำผีอำนะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าคุณไปนอนทับเส้นตัวเอง
ไม่น่านะคะ เราจะนอนทับเส้นเรายังไงเพราะว่าปกติหนูก็จะนอน
นอนทุกวันมันไม่เจอมันก็ไม่ได้เจอทุกวัน
แต่แต่ช่วงแล้วคนก็จะบอกว่าช่วงอ่อนแอหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คนที่เขาไม่เชื่อเขาก็จะมองในเชิงวิทยาศาสตร์
แต่เราเจอบ่อยแล้วเรารู้ว่าอันนี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเชื่อของเรา
ที่บ้านที่ต่างจังหวัดมีขื่อไหม?

คือเขาบอกว่าคนที่ถูกผีอำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมักชอบไปนอนอยู่ ใต้ขื่อ ใต้ อืมแต่
แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งถ้าหนูนอนกั้นประตูทางเข้าเดินเข้าเดินออกอันนั้นก็จะโดน

ใช่เพราะว่าแม่เคยบอกว่าอย่าไปนอนตรงประตูเพราะว่าเหมือนเขาจะเดินผ่านเจ้าทงเจ้าที่เขาจะเดินผ่าน

แล้วหนูนอนในคอนโดหนูก็ชอบเวลานอนเล่นกับแมวชอบหลับคาแบบนี่คือทีวีนี่คือประตูก็นอนอยู่งั้น

ตัวเองบูชาอะไรหรือแบบที่บ้านบูชาอะไรมาก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าหนูคิดว่าถ้าหนูบูชาหนูจะยิ่งเห็น

คนเราคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีร่างทรงหรือให้รับขันเหมือนบูชาองค์นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ให้รับเข้าตัวแล้วเราก็จะสามารถที่จะใช้เป็นร่างเราเป็นสื่อผ่านผ่านร่างนั้นได้
คนเคยบอกค่ะว่าหนูมีแต่ว่าหนูไม่อยาก

จำไม่ได้เหมือนกันค่ะไม่ ท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ใช่
ใช่ ฉันกำลังจะบอกให้เธอไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณมันแบบ
เหมือนว่าพระศิวะหรืออะไรสักอย่างที่ที่เขาเคยบอกนะคะ
แต่หนูไม่อยากไปแบบบูชาอะไรขนาดนั้นเพราะว่ากลัวเห็นหนักกว่าเดิม
เพราะว่าตอนนี้ก็เลย

เคยไปปรึกษาใครหรือเคยคิดที่อยากจะปิดเครื่องลับตัวเองบ้างไหม?
พี่จะได้ไม่ต้องเจอไม่ต้องฝันไม่ต้องเห็นไม่ต้องอะไรอย่างนี้
ไม่เคย ไม่ยุ่งเลยค่ะไม่ได้ถามใคร
แล้วเราจะทนให้อยู่ชีวิตเราเป็นอย่างนี้ต่อไปตลอด

มันก็กึ่งกึ่งชินนะคะแต่แบบอยากมาก็มา
หนูคิดว่าเขาทำอะไรหนูไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้

มีการมีงานจากเด็กคนนึงเนี่ยวันนี้มาเป็นนักร้องได้ร้องเพลง

ผีก็คงรู้ว่าเราแบบ เหมือนเขาเรียกอะไร
มีบุญหรือมีบุญบารมีที่เขาสามารถมาขอเราได้

ยิ่งเราจะดังขึ้นหรือว่าจะมีอะไรที่มันใหญ่ขึ้น
ได้รับโอกาสดีมาแล้วมาขอแล้ว

คือเขามาขอเขาคงแบบขอคนอื่นไม่ได้

อะฝากผลงานซะหน่อยพูดถึงเรื่องงาน

ตอนนี้ก็มีภาพยนตร์ค่ะ

เป็นเป็นหนังอีสานค่ะพูดภาษาอีสานทั้งเรื่องเลย
ซึ่งพระเอกคือพี่โตโน่แล้วก็นางเอกคือหนู
เป็นหนังเรื่องแรกที่ได้เป็นนางเอกเต็มตัวค่ะ
เข้าโรงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ

อันนี้จะต้องมาต่อสู้กับวิญญาณแล้วก็
เรียกได้ว่าต่อสู้ไม่มีกำหนดหยุดเมื่อไหร่ด้วย
แล้วตัวเขาเองจนถึงวันนี้มาสัมภาษณ์กับเรา
ก็ยังไม่หาคำตอบไม่ได้ว่า
จะหยุดที่จะมองเห็นสิ่งเหล่านั้น

และนี่ก็คือเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นจริง

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

ทุกคนคิดถึงอาจารย์เหลือเกินเพราะว่า
หลังจากที่ราหูออก
เราก็พูดถึงลาหูออกตั้งแต่สี่สิงหาคม
บางคนบอกว่าชีวิตยังไม่เห็นจะขยับขยื่นอะไรเลย
คนเราที่ยังดิ้นลนแล้วหมุนเวียนไปในชีวิตเนี่ยนะครับ
และมีทุกข์กับสุขสับสลับสับเปลี่ยนเนี่ย
แน่นอนคนย่อมกลัวหรือระวัง

เพราะฉะนั้นข้อมูลอย่างหนึ่งที่จะตอบกับเขาได้

ก็คือโหราศาสตร์ที่เรื่องดวงนี่แหละ
จะบอกได้ว่าเออกำลังจะเกิดขึ้นไงต่อไป

เดือนกันยายนราศีไหนที่จะต้องแบบว่า

โอ้โหรู้สึกว่าทำมาหากินลำบาก
จะค้าจะขายอะไรรู้สึกโอ้โหมันยากเหลือเกิน

แล้วทำไมไม่ถามว่าเดือนกันยายนราศีไหนจะดีมากเลยเมื่อกี้
เราต้องเริ่มจากลบก่อนแล้วค่อยมาบวก

ในเดือนกันยายนเนี่ยจะมีดาวดวงหนึ่งยกนะ
วันที่หกกันยายนพระรหัสบดีย้าย

เพราะฉะนั้นดวงชะตาที่จะต้องระมัดระวัง

ก็ต้องดูว่าดาวพระหัสดีไปเป็นอลิ

ดาวพฤษฎีเป็นอริ
มรณะแก่ชาวราศีหนึ่งคือ

สองดาวพฤษฎีเป็นอริกับราศี
ราศีพฤศพ เพราะฉะนั้นราศีพฤกษบ

หนึ่งชาวราศีพฤศพ

คุณเข้าใจไหมพระศรีคือคุณธรรม

พระศดีก็คือมาตรฐานแห่งบุญ

คนดีคิดจะทำดีก็ทำได้ยาก

คนเกิดราศีพฤศพจึงต้องตั้งสติว่า
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ส่วนส่วนราศีราศีมีนนั้น อ่าโอเค อ่า
ดาวพฤษฎีโคจรเป็นมรณะแก่เดือนชะตาก็แปลมาความหมายว่าหนึ่งอาจจะป่วยเจ็บไม่สบาย
เลื้อรังในความป่วยเจ็บนั้นสองตนุเป็นมรณะแปลว่าคนเกิดราศีมีนเนี่ย
มีดาวประจำตัวคือดาวพระศดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพบตนุ
และจรเป็นมรณะณปัจจุบันตั้งแต่วันที่ห้ากันยาวันที่หกกันยายนเนี่ย
เป็นต้นไปหนึ่งปีมันส่งผลในทางโหรศาสตร์ว่าระวิภูมิทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุทธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปด
แปดประมาณนะสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์แปลว่าร้อนอกร้อนใจมีความทุกข์กายทุกข์ใจ
แปลว่าป่วยเจ็บผิดพลาดเข้าใจผิดหลงตัวเองอะไรหลายอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้น แก้ยังไง
ก็ต้องรู้อันแรกต้องรู้ก่อนจากรายการนี้ว่าอ๋อจะเป็นอย่างนี้เองนะหรือ

ชมปุ๊บรู้ปั๊บเลยรู้เออรู้เลยว่ามันต้องเกิดอย่างนี้
เพราะฉะนั้นสองราศียังไม่จบเนอะ
พระเป็นพระพระว่าอยู่ในวัดแล้ว
เป็นพระก็จะลาแต่คณะไป
คือศึกขาลาเพศต้องระวังมีเกณฑ์จะศึกและลาคณะไป
เอาแบบดีบ้างเนาะ ราศีไหนในเดือนกันยายน
คุณลงสุดแรงไปเลยคุณมีโอกาสจะรวยตั้งต้นได้

กันตุลเมษกรกฎ

หนุ่มไม่เข้าใจอาจารย์พูดให้ฟังเมื่อกี้นี่แล้วไงว่า
ถ้าเกิดใครเกิดราศีกรกฎจะมีข้อยกเว้นไม่ต้องเจอเพศภัย
คือราศีกรกฎที่เป็นดารานักแสดงหรือเป็นนักการเมือง

พระฤหัสบดีโคจรทัพเรือนชะตาตนตั้งแต่วันที่หกกันยายนเป็นต้นไปหนึ่งปี
แปลว่าจะเกิดผลบุญที่คนเกิดราศีตุลที่ทำบุญยังไม่เกิดผล
ทำดียังไม่เกิดผลลงทุนยังไม่ได้กำไร
มันจะมาเทเทให้เทให้มั่งมีศรีสุขไปรวมสองปี

ลักษณะคือวันเดือนปีเวลาเกิดอย่างอาจารย์เกิดวันที่หนึ่งกันยายนคือราศีสิงศ์

แต่เกิดสิบโมงครึ่งเลื่อนปลื๊ดมาอยู่ตุลทันทีเลย

ราศีตุล ลัคนาตุลราศีกรกฎ
ลักษณะตุลทายกันว่าดีมากเข้าใจไหม
ก็ต้องมาทายราศีกรกฎหรือลักษณะกรกฎลาหูทับเนี่ยแปล
มันจะเปลี่ยนชิดในการเริ่มต้นใหม่มันจะเกิดแรงแรงกระเฮียนขือลือ

อันนี้เกิดเฮ้ยอันนี้ต้องทำขยันอย่างนี้

แล้วพระราชดีมันโคจรเป็นสี่กับดวงชะตา
พระศรียกเข้าสู่ราศีตุลเมื่อวันที่หกกันยายน
มันเป็นสี่กับดวงชะตาเป็นประธุมเกณฑ์อันหนึ่ง
จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้กับรักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่ง
ยศนาทั้งยศทั้งตำแหน่งได้บ้านได้รถกู้ผ่านกู้ซื้อบ้านขยายงาน
เรตติ้งเข้าสปอนเซอร์เข้าโอเคไหม
กัน อ่า การการ ที่ผ่านมาสะบักสะบอม
ดีมากดีแบบคือถ้าเกิดคนเกิดราศีกันนี่ไม่ดีนะมันจะมีหลายเหตุผล
ข้อที่หนึ่งก็เผาตำราหมอดูทิ้งเลย

หรือข้อสองนะไปตรวจสอบความชั่วซามของตน

ว่าตนเองเนี่ยทำอะไรมาดีหรือไม่
สิ่งที่มันจะดีได้ด้วยใจด้วยตัวตน
ด้วยตัวตนว่าเคยกระตันอยู่ต่อพ่อแม่
ได้เคยทำบุญสร้างกุศลทำบุญเป็นทาน

ก็เลิกเชื่อหมอดูหรือสองก็ไปพิจารณากายตน
เราได้ทำอะไรที่ควรทำหรือไม่

เมษ เดี๋ยวเมษยังไม่ได้พูดเดี๋ยวเมษ

ดาวพระหัสดีโคจรเข้ามะเร็งชะตา
ถ้าเป็นโสดจะเจอคู่ ชัด อุ้ย

หรือจะอาจจะเจอมิตรดีมาเกื้อกูลหนุนรักษา
หรืออาจจะได้เกิดเจอ

เช่นเจอผู้ใหญ่ที่เมตตาแบงค์ให้กู้
พระหัสดีคือแบงค์ก็ได้มะเร็งดวงชะตาก็แปลว่าธนาคารให้กู้
ที่กู้กู้ไม่ผ่านโอดีโอดีไม่ผ่านผ่านหมด
จากนี้เป็นต้นไปหนึ่งปีตั้งแต่หกกันยายนปีนี้เป็นต้นไป
สองไม่มีคู่ก็มีคู่ไม่มีบุตรและอยากมีบุตรก็มีบุตร

ทงทงไม่มีฟันในใจ

ราศีเมษราศีตุลเนี่ยความรักเด่นที่สุด
จากวันที่หกกันยายนนี้ไปนะไปหนึ่งปีเลยนะ
แปลว่าไม่มีคู่ก็จะมีคู่มีคู่อยู่แล้ว

หรือมีคู่อยู่แล้วยังไม่มีบุตรก็จะมีบุตร

หรือไม่ใช่คู่ก็แปลว่าหุ้นส่วนมิตร
การร่วมลงทุนในหนึ่งปีนี้ดี
แล้วถ้าสมมุติอกหักรักคุดล่ะ

แล้วทำไมต้องทำท่าเหมือนอาจารยิ่งศักดิ์เงี้ย
ก็คือเขาจะบอกต้องเป็นราศีเขาแน่

ชาวราศีที่ต้องระวังเรื่องความรัก
สำหรับคนที่มีครอบครัว

คือชาวราศีกรกฎกับราศีมังกร

และชาวราศีพิจิกษ์กับชาวราศีพฤศพ
เหตุผลเพราะราหูที่เขาทับเรือนชะตาของชาวราศีกรกฎกับมังกรเนี่ย
มันทับกรกฎเล็งมังกรเนี่ย

ถ้าใครเกิดราศีกรกฎและราศีมังกรที่ผ่านมามีคู่ไม่ใช่คู่แท้

หรือคู่นั้นเป็นคู่ซื้อเวลากันชั่วการในเวลาแห่งความไคร่
มันจะถึงการแก่มรณาและจบความสัมพันธ์ไป
ในขณะที่ราหูโคจรมาทับเรือนชะตา

ถ้าใครราศีกรกฎกรรมกรไม่มีครอบครัวเป็นโสด
จะมีเกณฑ์มีโอกาสได้คู่ที่มันถึงใจ
จะมีโอกาสได้คู่ที่มันถึงใจ

ฉันอนุโมทนาบุญในการลดละเลิก
ลดละเลิกของเธออนุโมทนาบุญ

ดาวเสาเนี่ยทัพพิจิกและเล็งพฤศพ
แล้วกระแสที่พระฤหัสบดีท่านโคจรในเดือนกันยายน

พระราชดีเป็นวินาศกับดวงชะตาของราศีพิจิก
และพ้นภัยพฤศพก็เช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นไอ้เสาที่ทับอยู่รอบสุดท้ายเนี่ย
ใครที่เกิดราศีพิจิกและพฤศพที่อดลนทนต่อกันมา
แล้วพยายามประคับประคองอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กัญญาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสี่เดือนผ่อน
พ้นหนึ่งธันวาคมคุณพ้นภัยเลยนะ
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เป็นเวลาของเขาเรียกว่าคาบลูกคาบดอกนะ

เอาละคุณผู้ชมครับเรื่องราววันนี้นะที่นำเสนอไปนะครับเป็นความเชื่อนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้อันนี้คือแล้วแต่ใจของคุณนะครับ

กลับพบกันได้ใหม่นะครับกับรายการมูไนท์

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกลับถึงชั้น
บาดานต้องมูไนท์